มาผีมาผีพ่อแม่พี่น้องนะคะ

หมอลำในตำนานแม่นกน้อยอุไรพรค่ะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้

หลังจากที่โดนผลกระทบโควิดมาหลายปีค่ะ
ตอนนี้นะคะแม่นกน้อยก็ว่าวภาษาอีสานแบบม่วนซื่นเลย
บอกว่ามันดีขึ้นหลายอีหลีนะคะ

แล้วก็เริ่มกลับมาเดินสายรับงานต่างตามพื้นที่แบบทั่วประเทศไทยไปเลย
ถึงงานจะไม่มีทุกวันแต่คิวงานก็ยาวไปถึงวันปีหกแปดแล้วอะ
คือปังมากเรียกว่าตอนนี้แม่นกน้อยนะคะยิ้มเต็มแก้มแล้วค่ะ
ไม่ใช่แค่ยิ้มเล็กน้อยนะมุมปากไม่เอาแล้วนะ
ยิ้มหน้าบานเป็นจานเชิงไปเลยคุณผู้ชม
พร้อมกับขอบคุณเจ้าภาพทุกคนนะคะที่จ้างงานค่ะสอบถามคิวมาได้
เพราะว่าทุกคนคือกำลังใจของแม่นกน้อย

ส่วนอาการป่วยของคุณพ่อหลอดนะคะสามีของคุณแม่ค่ะ
แม่บอกว่าจริงก็คือเคยถอดใจแล้วนะ
แต่ว่าก็ไม่ล่ะแม่ก็บอกว่าแม่ก็คือตั้งใจไว้เลยนะคะ
ถ้าเกิดปฏิหารเนี่ยถ้าพ่ออาการดีขึ้นเนี่ยค่ะ
แม่ตั้งใจจะบวชให้เลยนะฟังเสียงแม่นกน้อยกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้ถึงสี่ยังบ่ทันได้มีซุมื้อแต่ก็เป็นงานที่เลื่อนมาจากโควิด
รอบหนึ่ง สอง สาม แล้วก็มีงานเจ้าภาพมา ปี หกเจ็ด หกแปด นี่มีมาละ
ค่ะก็เป็นความหวังของฝ่ายภาคบันเทิงแม่นกน้อยอุไรพรด้วยค่ะ

แม่นกน้อยอุไรพรหมอลำเสียงอีสานก็คือเน้นโชว์วัฒนธรรม
แล้วก็คำว่าปรับเปลี่ยนก็คือให้คนรุ่นใหม่ได้เบิ่งได้ชมมีอินดี้ด้วยค่ะ

ขอหลายที่ก็บนไว้หลายอย่างแต่สุดก็คือตอนนี้ก็ไม่รู้คิดอะไรไม่ออก
ก็บนที่ถ้าเกิดปฏิหารคุณพ่อได้กลับบ้านแล้วก็แข็งแรงแม่ก็จะบวช
ขอให้พ่อหลอดแข็งแรงไวนะคะจับมือสู้กันไปค่ะแม่
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ